มาดูค่ะสาวคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะขยันเมคมันนี่สุดๆเลยตอนนี้ก็
ก่อนหน้านี้เขามีร้านอาหารคาเฟ่ขนมขนมทุกอย่าง
เจ้าตัวบอกว่าอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะคะ

พร้อมย้ำเลยนะคะว่าไม่ได้ว่ามีแต่ไซส์เล็กนะจ๊ะ
ไซส์ใหญ่ก็มีเพื่อสาวทุกคนเลยนะจ๊ะ
แบบนี้ไม่รู้ว่าพี่เต๋อจะช่วยโปรโมท
ว่าช่วยเป็นพรีเซนเตอร์อะไรยังไงด้วยหรือเปล่านะคะ

หวังว่าพี่เต๋อจะยอมเพราะว่าขอไปหลายรอบแล้ว

อยากจะแบบมีธุรกิจอะไรที่แบบร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยไหม

ยังไม่คิดถึงขั้นนั้นเลยว่าจะต้องทำอะไร
เพราะตอนนี้หนูก็สี่ห้าอย่างแล้วธุรกิจตัวเองอะไรอย่างนี้

ต้องเปิดใจเข้าไปในไอจีของร้านดาวีนิดนึง

เนี่ยอย่างนี้เลยเพราะว่ารู้สึกว่าใช้ทุนไปเยอะเหมือนกันค่ะ
กี่หลัก จ๊ะ ไหมล่ะ อ๋อ

เราก็หวังว่าถ้าสมมุติมันไปได้เราก็แฮปปี้